คุณผู้ชมครับท่ามกลางสภาวะทางเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยฟื้นตัว
หลายคนก็หารู่ทางในการเพิ่มรายได้เสริมให้กับตัวเองนะครับ
วันนี้มีทางเลือกหนึ่งคุณผู้ชมในการทำธุรกิจเป็นรายได้เสริม
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เมนูหมี่วุ้นต้มยำแห้งไข่มะตูมรสชาติแซ่บถึงใจ
ทานคู่กับน้ำซุปหมูตุ๋นสูตรเด็ดช่วยทำให้คล่องคอ
ที่ใช้รถบรรทุกขนาดเล็กตกแต่งเป็นร้านอาหารให้ลูกค้าเข้ามาสั่งรับประทาน
เจ้าของร้านตำกะเตี๋ยวบอกว่าเพิ่งทดลองทำร้านในรูปแบบดังกล่าวเพียงประมาณหนึ่งปี
แต่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากจนออกรถถึงสองคัน
พิสูจน์แล้วว่าธุรกิจเติบโตได้ดีค่ะ
เหมือนร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยโอ้พนักงานทั้งมีตั้งกี่แผนก
มีทั้งแผนกนั่งล้างจานรวมถึงทั้งหมดเลย
เนื่องจากหนึ่งเมนูน้อยเราจำกัดเราคัดเลือกเฉพาะเมนูที่ดีขึ้นมา
เพื่อมาขายข้างนอก คนเราใช้น้อยกว่าการบริการ
เราไม่ต้องเสียในเรื่องของการล้างจาน
เพราะ สินค้าของเราเนี่ยใส่ชามที่ ใช้แล้วทิ้งเลย
ต้นทุนที่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบเมื่อเปรียบเทียบกับร้านอาหาร
แต่รายได้ใกล้เคียงกันทำให้กำไรหลังหักค่าใช้จ่ายมากกว่าครึ่ง
เฉลี่ยแล้วรายได้ฟู้ดทรัคหนึ่งคันต่อหนึ่งเดือนอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาท
ขึ้นอยู่กับทำเลและระยะเวลาในการขายค่ะ
ส่วนลูกค้าที่เข้ามารับประทานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
นอกจากรสชาติอาหารยังได้ซึมซับบรรยากาศแปลกใหม่
ที่หาไม่ได้จากร้านปกติทั่วไป
มันได้อารมณ์ที่แบบว่านั่งกินไป เย็นๆ นั่งกินไป ชิลๆ
ปัจจุบันร้านฟู้ดทรัคได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่

ทั้งนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่ คนทำงานที่อยากมีอาชีพเสริม

แต่ตลาดยังมีความต้องการอีกเป็นจำนวนมากค่ะ คนรุ่นใหม่นะปัจจุบันนี้อยากเป็นเจ้าของกิจการกันเยอะขึ้น ก็ทำให้เวลาที่นึกอะไรไม่ออกหรืออยากที่จะทำธุรกิจอะไร การเริ่มต้นการทำ food truck จึงเป็นประเด็นแรก ๆ ที่หลาย ๆ คนคิด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบ้านเราเนี่ย
ผู้ก่อตั้งฟู้ดทรัคขับประเมินว่า
จากนี้ไปอีกหนึ่งปี รถฟู้ดทรัคจะเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่ง เท่าตัว
เห็นได้จากปริมาณรถสั่งประกอบที่ออกสู่ตลาดเฉลี่ย ห้าสิบ คันต่อเดือน
จนทำให้สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
รวมทั้งกระทรวงพาณิชย์เข้ามาศึกษา
เพื่อพัฒนาเป็นต้นแบบนำร่อง
ไปยังหัวเมืองต่างทั่วประเทศค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน